ไปร้องเพจดังให้ช่วยเหลือเพราะว่าต้องมีการคืนที่ดินของวัดสวนแก้วครับ
แต่ว่าพระพยอมท่านบอกว่าท่านซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับก็เลยอยากจะให้เรื่องของคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องนั้นเข้าไปช่วย
เพจดังที่ได้รับการร้องเรียนจากพระพยอมกรยาโนครับ
เจ้าอาวาสวัดสวนแก้วที่นนทบุรี
บอกว่าอยากให้ช่วยกันตรวจสอบหน่อยครับแล้วก็ขอคืนความเป็นธรรม
หลังจากที่วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมาวัดสวนแก้วได้รับคำสั่ง
ไม่ชอบทางกฎหมายครับให้คืนที่ดินที่ซื้อมาอย่างถูกกฎหมายเนี่ย
อยากให้เป็นกรณีศึกษาว่ายุคหนึ่งสมัยหนึ่งมีการใช้หลักฐานอะไรก็ได้
ไม่ต้องตรวจสอบที่มาให้ชัดเจนมาเป็นหลักฐานพยาน
ใช้เป็นบรรทัศน์ในการฟ้องร้องคดี
ทำให้ผู้บริสุทธิ์สุจริตชนต้องเสียหาย

ถึงแม้จะมีหลักฐานทางคดีใหม่ของวัดที่ยึดหลักกรรมสิทธิ์อันสุจริตก็ตามนะครับ
คดีนี้หากยังจำกันได้
คุณผู้ชมครับเคยเกิดเรื่องราวกันมาครับเมื่อประมาณสักสิบปีก่อนหน้านี้
เมื่อทางพระพยอมได้ซื้อที่ดินและดำเนินการทุกอย่าง
ตามขั้นตอนจากการที่ไปซื้อจากผู้ขายให้กับวัด
ซึ่งเคยอาศัยที่ดินของญาติแล้วก็ไปแจ้งเป็นปรปักจนได้ที่ดินมาเป็นของตนเอง
และสุดท้ายเจ้าของคนนี้ก็นำไปขายต่อให้กับวัด
แต่ว่าภายหลังครับเจ้าของที่ดินรู้เรื่องจึงฟ้องร้องเรียกที่ดินคืนไป
คือเจ้าของเดิมฟ้องร้องเรียกคืนไป
และคนที่ขายที่ดินให้กับวัดสวนแก้วก็เซ็นยินยอมคืนที่ดินเจ้านี้ ให้กับเจ้าของเดิมไปแล้ว
เพราะสุดท้ายรู้อยู่แก่ใจครับว่าที่ดินไม่ใช่ของตนเองครับ
ซึ่งเมื่อที่ดินนั้นกลับไปเป็นของเจ้าของเดิม
โฉนดที่ดินวัดที่มีมูลค่าถึงสิบล้านบาท

เหลือคุณค่าแค่ถุงกล้วยแขกครับ
ซึ่งวัดก็สร้างเป็นอนุสาวรีถุงกล้วยแขก
เพื่อเป็นสิ่งเตือนใจให้กับสังคมไทยต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น

ที่ผ่านมาวัดสวนแก้วได้ใช้ที่ดินดังกล่าว
นำไปทำประโยชน์ให้กับคนยากคนจน

แต่เมื่อกระบวนการทางกฎหมายตัดสิน
พระพยอมจึงยอมมอบโฉนดถุงกล้วยแขกคืนให้กับกรมที่ดิน

เจ้าของที่ก็จะเอาที่ดังกล่าวคืน
มาร้องขอเพจดังให้ช่วยเหลือครับ

และติดตามเรื่องนี้ตลอดก็แสดงความเห็นกันต่างนานา
บางคนแนะนำนะครับว่าให้ช่วยกันบริจาค

แล้วให้วัดนำเงินไปซื้อที่ดินคืนจากเจ้าของตัวจริง
หลังจากนี้ก็ต้องดูขั้นตอนตามกฎหมายของกรมที่ดิน
ที่ขอให้ผู้ซื้อไปฟ้องร้อง

แต่ฝ่ายที่ขายให้กับพระพยอมอ้างเพียงอย่างเดียว
นำเงินไปใช้ทั้งหมดแล้วนั่นเองนะฮะ